คือบุคลากรทางการแพทย์ตัวเลขติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน
สาเหตุหนึ่งคือผู้ป่วยเวลาไปรักษาไม่ยอมบอก
ที่มันเป็นความจริงไปปกปิดข้อมูล

อีกครั้งว่าเราไม่ควรจะปกปิดข้อมูลนะครับ

นายแพทย์มาฮามะมะมูลานะฮะเป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลรือสอครับ
ออกมาชี้แจงครับกับเหตุการณ์ที่มีบุคลากรทางการแพทย์ไป
มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นกลุ่มเสี่ยงของการติดเชื้อ
แล้วก็เข้าไปรักษาตัวตั้งแต่หกถึงสิบสี่เมษายนนะฮะ
ระหว่างที่รักษาตัวผู้ป่วยให้ข้อมูลไม่ครบครับ
สุดท้ายนะต้องมาระวังกันในการให้บริการ
แล้วก็ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องกลายเป็นบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ต้องกักตัวถึงยี่สิบแปดคนนะ
เป็นแพทย์ห้าคนพยาบาลวิชาชีพสิบห้าคน
นักวิชาการสาธารณสุขหนึ่งคนพนักงานเปรย์สองคน
พนักงานประจำตึกสองคนบุคลากรรังศรีหนึ่งคน
บุคลากรห้องชนสูตรอีกสองคน

มันก็ส่งผลกับผู้ป่วยคนอื่นอีก
ที่มีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
โรงพยาบาลบรือสอก็เลยแจ้งแบบนี้เลยกัน

งดให้บริการผู้ป่วยทั่วไปทุกกรณี

เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะฮะ
ตอนนี้เปิดให้บริการเฉพาะผู้ป่วยที่มี

ส่วนกรณีผู้ป่วยเรื้อรังโรคต่างต้องรับยาต่อเนื่อง
ก็ให้ติดต่อที่กลุ่มงานเพศรัชกรรม
แล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคเพื่อรับยาแทนนะ

จนถึง ยี่สิบห้า เมษายนหรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง
ถ้าคุณปกปิดนะปัญหามันตามมามากมายดังนั้นต้องบอกข้อมูลที่มันเป็นความจริงทั้งหมดนะครับ
เป็นสามีของผู้ป่วยรายที่ห้านะครับที่บ้านกุฎน้ำสายอำเภอน้ำพอง
ก็สันนิษฐานว่าติดจากลูกชายที่กลับจากบาเรน

เมื่อวานทีมแพทย์ก็เลยลงไปตรวจกลุ่มเสี่ยงห้าคนที่บ้านกุฎน้ำใส
ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับผู้หญิงที่ติดเชื้อรายนี้
เพราะว่าสามีของผู้ติดเชื้อเนี่ยออกไปตรวจแล้วก็ผลออกมาเป็นบวกด้วย
ส่วนอีกสี่คนผลเป็นลบแต่แพทย์นั้นสั่งให้กักตัวสิบสี่วัน
ตอนนี้ที่ขอนแก่นภาพรวมมีคนติดเชื้อหกราย
แพทย์สมชายโชธปิยวัตรเวลานะครับนายแพทย์สาธารณสุขขอนแก่นก็บอกว่าตอนนี้
สามีของผู้ติดเชื้อรายที่ห้าผลออกมาล่าสุดแล้วว่าเป็นบวก
ตอนนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลขอนแก่นก็จัดรถไปรับมาเพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนลูกชายที่ผลมาเป็นลบนั้นอยู่ระหว่างการไปตรวจหาภูมิคุ้มกันว่าทำไมเขาถึงมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ไม่ติดจากครอบครัว
ซึ่งเป็นไปได้ว่าผู้ชายคนนี้อาจจะมีได้รับวัคซีนจากธรรมชาติ

คือภาวะที่ชายคนนี้ได้รับเชื้อมาร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาทำให้ไม่ติดโควิดมา
ต้องไปตรวจว่าเขามีภูมิคุ้มกันชนิดใดมานะครับ
มีการตั้งแผงกั้นเข้าออกหมู่บ้านเหลือเพียงเส้นทางหลัก
แล้วก็บันทึกประวัติของคนที่เดินทางเข้าออกอย่างละเอียดนะครับ
ตอนนี้ต้องมีบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อคนนี้
อีกครั้งหนึ่งอย่าปกปิดข้อมูล
เพื่อทุกอย่างจะได้ตรวจสอบได้อย่างถูกต้อง